กลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลนะครับ
จะกลับเรียนท่านท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกห้า ถึงสามสิบกันยาสองห้าหกหกนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขออธิ
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า เนี่ยเรามีทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ประมาณ แปดจุดสองเจ็ด ล้านล้านบาทด้วยกัน
มีหนี้สาธารณะอยู่ประมาณ เก้าจุดเก้าห้าหนึ่ง ล้านล้านบาทด้วยกัน
และณวันนี้ก็ผ่านไปประมาณสองเดือนแล้วน่าจะมีหนี้เพิ่มขึ้นอีกประมาณ

ในช่วงเวลาสองปีสิบเดือน
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาบริหารประเทศเนี่ย
ทำหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นประมาณ สามจุดศูนย์สามสี่ ล้านล้านบาทด้วยกัน
มีหนี้ครัวเรือนของพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
สถานภาพหนี้ครัวเรือนเมื่อสิ้นปีหกสี่เนี่ยเรามีทั้งหมด สิบสี่จุดห้าแปด ล้านล้านบาทด้วยกัน
มีประชากรชาวไทยทั้งหมด หกสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ล้านคน
ค่าเฉลี่ยประชาชนลืมตาดูโลกเป็นหนี้ทันที สองแสนสองหมื่นสามร้อยสี่สิบเอ็ด บาทต่อคน
ถ้าเฉลี่ยหนึ่งครัวเรือนมีห้าคนก็จะมีหนี้ต่อครัวเรือนครัวเรือนละ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทด้วยกัน
มาดูยอดตราสารหนี้ภาครัฐนะครับ
เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกห้า หนี้พันธบัตรรัฐบาลอยู่ที่ประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
หนี้พันธบัตรรัฐวิสาหกิจอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้าน
หนี้พันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปดสามเก้า ล้านล้านบาท
ตั๋วเงินคลังตั๋วสัญญาใช้เงินเพื่อปรับโครงสร้างหนี้อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น ล้านบาทด้วยกัน
รวมเป็นหนี้ที่ออกตราสารหนี้ไปแล้วทั้งหมด สิบจุดหกเจ็ดหก ล้านล้านบาทด้วยกัน
มาดูสถานะการเงินประเทศไทยทั้งระบบ
ถ้านำทุนสำรองระหว่างประเทศลบด้วยหนี้ตราสารหนี้ที่ขายออกมา
ณวันนี้เนี่ยประเทศไทยมีหนี้ทั้งหมดติดลบ สองจุดสี่ศูนย์หก ล้านล้านบาทด้วยกัน
ในช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาบริหารประเทศช่วงกลางกันยากลางกรกฎาปีหกสอง
เรามี จี ดี พี อยู่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ดสามสาม ล้านล้านบาทด้วยกัน
แต่ณวันนี้เมื่อประมาณเดือนมีนาสองห้าหก
จากเงินกู้ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทที่เป็นเงินสด
แต่ณปัจจุบันเงินกู้ทั้งสองฉบับน่าจะหมดแล้ว
มาดูการจัดสรรงบประมาณที่ผ่านมาในช่วงสี่ปีนะครับ
ปีหกสามเนี่ยเราตั้งไว้ สามจุดสอง ล้านล้านบาทด้วยกัน
ขาดดุล สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ล้าน
เก็บภาษีได้ประมาณ สองจุดสามเก้าหนึ่ง ล้านล้านบาทด้วยกัน
ปีหกสี่ เราตั้งงบไว้ สามจุดสองแปดห้า ล้านล้านบาทด้วยกัน
ขาดดุล เจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน ล้าน
เราเก็บภาษีได้ประมาณ สองจุดห้าสี่เก้า ล้านล้านบาทด้วยกัน
งบประมาณปีหกห้าเราตั้งไว้ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท

เก็บภาษีได้ประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านบาท
แต่ณปัจจุบันอีกประมาณสี่เดือน

คาดว่าน่าจะเก็บต่ำกว่าเป้าประมาณอยู่ราวหนึ่งจุดห้าแสนล้านบาท

ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราตั้งงบไว้ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท
ขาดดุล หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ประมาณการจัดเก็บภาษีปกติอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่เก้า ล้านล้านบาทด้วยกัน
และในช่วงที่ผ่านมาจากสถานการณ์โควิด
เนี่ยเรามีการออกพรกรเงินกู้ทั้งหมดเนี่ยห้าฉบับด้วยกัน
มีพรกรกู้เงินสดเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านบาท
ช่วงโควิดปีหกสามนะครับหมดไปแล้ว

แล้วก็พลก บี เอส เอฟ ดูแลตราสารหนี้ตราสารทุนวงเงิน สี่แสนล้านบาท
แล้วก็มีพรกรให้ความช่วยเหลือฟื้นฟู

ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดประมาณ สามจุดห้า แสนล้านบาทด้วยกัน

ให้กระทรวงการคลังกู้เงินอีกประมาณห้าแสนล้านบาทด้วยกัน

ซึ่งณปัจจุบันน่าจะเหลือไม่เกิน สองหมื่น ล้านบาท

เพราะฉะนั้นในช่วงการบริหารราชการแผ่นดิน
นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
ในช่วงประมาณสองปีกับสิบเดือนเนี่ยพลเอกประยุทธ์

สุทธิอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้าแปดห้า ล้านล้านบาทด้วยกัน
วงเงินกู้จากสถานการณ์โควิด หนึ่งจุดห้า ล้านล้านน่าจะหมดไปแล้ว
ซึ่งไม่รวมพระราชกำหนดซอฟต์โลนห้าแสนล้าน
พระราชกำหนดหุ้นกู้สี่แสนล้านและพระราชกำหนด
ให้กู้ผู้ประกอบการ สามแสนห้าหมื่น ล้าน
ซึ่งหนี้นี้ไม่รวมเป็นหนี้สาธารณะถ้ายังมีการผ่อนชำระ
ซึ่งคาดว่า สามสิบ กันยา สองห้าหกห้า น่าจะใช้เงินไปไม่น้อยกว่า สิบเอ็ดจุดศูนย์แปดห้า ล้านล้านบาทด้วยกัน
มาดูงบประมาณปีหกหกที่เราตั้งกันอยู่

คือรายจ่ายประจำเราอยู่ที่ประมาณ สองจุดสามเก้าหก ล้านล้านบาทด้วยกัน
รายจ่ายเพื่อชดเชยเงินคงคลัง ห้าร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านบาท
รายจ่ายเพื่อชดใช้หนี้ทุนสำรองนะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
รายจ่ายลงทุนประมาณ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท
รายจ่ายชำระต้นเงินกู้หนึ่งแสนล้านบาท
รวมเป็น สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทด้วยกัน
มาจำแนกเป็นรายกลุ่มรายจ่ายนะครับ
หนึ่งคือรายจ่ายอยู่ที่งบกลางอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
งบประมาณรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณโดยภาพรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ล้านล้านบาท
งบประมาณรายจ่ายบูรณาการ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท
งบรายจ่ายบุคลากร เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาท
งบประมาณรายจ่ายสำหรับทุนหมุนเวียนนะครับ อยู่ที่ สองแสนหกพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท
และงบประมาณรายจ่ายเพื่อชำระหนี้ภาครัฐ สามแสนหกพันหกร้อยสิบแปด ล้านบาท
รวมเป็นวงเงินทั้งสิ้น สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทด้วยกัน

ตั้งแต่สถานการณ์โควิดช่วงปลายปี หกสอง

ก็สองปีกับสองปีครึ่งนะครับ
เดิมทีเนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยว

ประเทศไทยเรามีรายได้จากการท่องเที่ยว

มีนักท่องเที่ยวประมาณปีละประมาณเกือบสี่สิบล้านคน
ถ้าเทียบปีหกสองเนี่ยนักท่องเที่ยวอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า ล้านคน
มีวงเงินหมุนเวียนเข้ามาในประเทศทันที สามจุดศูนย์หก ล้านล้านบาทด้วยกัน
หลังจากสถานการณ์โควิดมาทำให้เราต้องปิดประเทศเนี่ย
ปีหกสามเราเหลือรายได้จาก สามจุดศูนย์หก ล้านล้าน
เหลือแค่ สี่แสนแปดหมื่นสองพัน ล้านบาทเท่านั้นเอง

รายได้จากการท่องเที่ยวเหลือแค่ สามแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้าน

สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นรายได้จากการท่องเที่ยวที่มีตัวเลขอยู่ณปัจจุบัน
ที่หายไปสองปีเต็มคือปีหกสามหกสี่เนี่ย
รายได้เราขาดหายไปถ้าเทียบกับปีหกสองเนี่ย
เราขาดหายไปประมาณ ห้าจุดสองห้าสี่ ล้านล้านบาทด้วยกัน
ถ้าเป็นภาษีนิติบุคคลภาษีแวดภาษีอื่นๆเนี่ยน่าจะทำรายได้
ประเทศขาดหายไปประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านบาทด้วยกัน
เพราะฉะนั้นปัญหาประเทศในเรื่องนักท่องเที่ยว
ถือว่ามีปัญหาค่อนข้างมากนะครับ
เงินทุกรูปแบบเพื่อเข้าประเทศในการดูแลประเทศทั้งประเทศ
คือหนึ่งณสถานการณ์ปัจจุบันเริ่มมีการเปิดประเทศ
เราต้องเปิดประเทศเต็มรูปแบบเร่งยอดนักท่องเที่ยว
อัดฉีดเงินกระตุ้นระบบธุรกิจท่องเที่ยวอาทิโรงแรมสถานบริการ
สถานที่จับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวสายการบินแล้วก็เร่ง
เร่งให้วงเงินอุดหนุนทุกด้านนะครับเพื่อให้สามารถขับเคลื่อนไปได้
สองรัฐบาลต้องเร่งออกกฎหมายให้กองสลากเนี่ยรับแทงหวยใต้ดิน
นะครับ การรับแทงหวยใต้ดินณปัจจุบันมีหวยใต้ดินเนี่ยออกทั้งหมดยี่สิบสี่งวด
เฉพาะหวยไทยเนี่ยมีวงเงินต่องวดประมาณ สี่หมื่น ล้านนะครับ ยี่สิบสี่ งวด
ก็จะเป็นเงินประมาณ เก้าแสนหกหมื่น ล้าน ถ้าเราหักรายจ่ายจากเงินรางวัล
แล้วก็ค่าบริหารจัดการเนี่ยเหลือสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราจะมี
รายได้ที่สามารถเอาไปเป็น ค่าใช้จ่ายให้กับประเทศได้ประมาณปี
ละประมาณ สี่แสนแปดหมื่น ล้าน แต่ณปัจจุบันเป็นเงินนอกระบบ
สามรัฐบาลควรออก รัฐบาลควรบังคับใช้กฎหมายเข้มงวด
คือเรื่องการปิดบ่อนภายในประเทศทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ ปริมณฑลรวมทั้งต่างจังหวัดเนี่ย
ต้องปิดทั้งหมดและเร่งออกกฎหมายอนุญาตให้เปิดกาซิโนตามคำแนะนำของคณะกรรมาธิการ
ให้เปิดเฉพาะบางที่โซนนิ่งทำให้เหมือนมาเกาะหรือสิงคโปร์
แล้วเก็บภาษีเข้ารัฐน่าจะมีรายได้ไม่น้อยกว่าปีละ สองแสน ถึง แปดแสน ล้านบาท
ขึ้นอยู่กับจำนวนนักท่องเที่ยว สี่ เราต้องหารายได้เพิ่มจาก สินค้าเกษตรกรรม
แต่สินค้าเกษตรกรรมมีอุปสรรคคือเรามีน้ำไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเพิ่มแหล่งน้ำ
เพื่อเพิ่มผลผลิตให้ใช้ภายในประเทศและส่งออกนะครับณปัจจุบันรายได้ภาคเกษตรกรเนี่ย
เท่ากับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จี ดี พี ประมาณ สิบหกจุดห้า ล้านล้าน
ก็รายได้ก็ประมาณหนึ่งจุดหกล้านล้านบาทด้วยกันก็จะมีพืชผลอยู่ประมาณหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ประมงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ประสุทธิ์ประมาณสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
กรมป่าไม้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ พื้นที่การเกษตรทั้งหมดเนี่ยอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านไร่
มีข้าว เจ็ดสิบ ล้านไร่ ยาง ยี่สิบ ล้านไร่ มันสำปะหลัง เก้า ล้านไร่ และอื่นๆประมาณ สามสิบเก้า ล้านไร่
ถ้าเราเฉลี่ยพื้นที่เกษตรกรรมต่อการใช้น้ำในหนึ่งฤดูกาลหรือสองในหนึ่งปีนะฮะ
ถ้าเราปลูกข้าวสักปีละฤดูนะฮะ ในหนึ่งไร่เนี่ยเราใช้น้ำประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร
ถ้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านไร่นะครับ เฉลี่ยนะฮะก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตร
แต่ณปัจจุบันเรามีเขื่อน ทั่วประเทศเนี่ยทุกเขื่อนเนี่ย
เราสามารถเก็บน้ำเต็มความจุได้ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าร้อยยี่สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรในหนึ่งปี
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยฤดูฝนเนี่ยก็จะมีฝนเริ่มเริ่มตกตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงตุลาของทุกปี
น้ำก็จะเก็บเต็มเขื่อนแล้วก็เก็บตามแหล่งน้ำต่าง
ว่าจะเป็นห้วยหนองคองบึงหรือสระซึ่งปัจจุบัน
ไม่เพียงพอต่อพื้นที่เกษตรกรรม อุปโภคบริโภคอุตสาหกรรม
ก็ต้องอย่าลืมว่าน้ำที่มีทั้งหมดนี้ในเขื่อนเนี่ย
ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องเก็บไว้เพื่อรักษาระบบนิเวศ

ดังนั้นวิธีการแก้ไขคือ
เมื่อช่วงฝนตกช่วงพฤษภาถึงตุลาเนี่ย
เราต้องพยายามเก็บน้ำเนี่ยจากใต้ภูเขา
เขาเรียกว่าเก็บน้ำต้นน้ำโดยการขุดคลองรอบเขา
สร้างบึงคลองขนาดใหญ่เก็บน้ำฝน
ไว้ใช้ยามช่วงฝนแรงฝนขาดช่วง

เราจำเป็นที่จะต้องสร้างเขื่อนกั้นน้ำระหว่างน้ำทะเลกับน้ำจืด
เพื่อไม่ให้ปล่อยน้ำจืด ลงไปในน้ำทะเล
เพราะว่าน้ำดังกล่าวเนี่ยยังสามารถที่จะเอาไว้ใช้
ยามฝนแรงได้ไม่ใช่ฝนตกเสร็จปุ๊บแล้วก็ปล่อยลงทะเลหมด
ถ้าเรายังคำนวณเสร็จแล้วแล้วมันไม่เพียงพอ
เราจึงจำเป็นต้องคิดโครงการระยะยาว
นั่นหมายความว่าการโครงการผันน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืด
แล้วผันเข้าสู่ของระบบชนประธาน
เพื่อทำให้พื้นที่เกษตรกรรม หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านไร่สามารถทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปัญหายากจนณปัจจุบันนี้เป็นมีปัญหาค่อนข้างมากด้วยกัน
ณปัจจุบันเรามีบัตรคนจนถึงสิบเจ็ดล้านใบด้วยกัน
จากประชากร หกสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทด้วยกัน
คนที่จะได้บัตรคนจนนั้นก็คือต้องมีรายได้ครอบครัว
ครอบครัวละไม่เกิน สองแสน บาท

ปัจจุบันราคาน้ำมันค่อนข้างสูงตอนนี้ลดลงมาแล้วนะครับ
หรือประมาณ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท
ต่อหนึ่งบาเรลหนึ่งบาเรลเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดเก้าแปดเจ็ด ลิตร
เฉลี่ยแล้วต้นคั่วอยู่ที่ประมาณลิตรละ ยี่สิบสี่จุดแปดห้าหนึ่ง บาทต่อลิตร
นะครับ ราคาน้ำมันณปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซลเนี่ย
ณปัจจุบันรัฐบาลได้ออกข้อกำหนดในการ เงินอุดหนุนกองทุนน้ำมันไป
เพื่อพยุงราคาน้ำมันดีเซลเพื่อไม่ให้เกิน
แต่ณปัจจุบันเกินไปแล้วประมาณสัก สองสาม บาทด้วยกัน
ทีเนี่ยกองทุนน้ำมันเราจะมีการเก็บภาษีเข้ากองทุนน้ำมัน
แต่ณปัจจุบันเราใช้เงินของภาครัฐเนี่ยซับซีได้ไปนะครับ
ปกติก่อนสถานการณ์ที่มีวิกฤตน้ำมันเนี่ย
เราเก็บภาษีเนี่ยน้ำมันเนี่ยเป็นรายได้หลักของประเทศนะครับ
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย
ใช้น้ำมันวันละประมาณหนึ่งร้อยกว่าล้านลิตร
ก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าล้านลิตรต่อวัน
นะครับเก็บภาษีก็เฉลี่ยแล้วประมาณทุกประเภทรวมกันลิตรละประมาณ แปดจุดเจ็ดเจ็ด บาท
เรามีรายได้จากการเก็บภาษีน้ำมันเนี่ยประมาณ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทต่อปี
คิดเป็น สิบสามจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ของภาษี ของรายได้ประเทศทั้งหมด
เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราจะลดภาษีน้ำมันเพื่อลดค่าครองชีพ
ก็คือวิธีการที่ผมเสนอไปในสี่ข้อหลัก
ดังนั้นนะครับ ผมสรุปนะครับ
ท่านประธานครับ ผมขอเรียนไปยังประธานท่านท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร
ไปถึงนายกมนตรีนะครับสิ่งที่ผมจะฝากนายกมนตรีนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการจัดสรรงบประมาณ รายจ่ายปีหกหกเนี่ย
ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากปีเก่าๆนะฮะไม่ว่าจะปีปีหกสี่ หกห้า หกหกนะครับ
เราจะมีการขาดดุลงบประมาณปีละประมาณเจ็ดแสนล้านบาทด้วยกัน
ในช่วงที่ไม่มีสถานการณ์โควิดเราจะขาดดุลอยู่ที่ประมาณ สามแสน ถึง ห้าแสนล้านบาทด้วยกัน นะครับ
พอมีวิกฤตเราก็กู้เพิ่มซึ่งแนวทางดังกล่าวเนี่ยเราไม่จำเป็น
ที่จะต้องมีนายกมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งนะครับเราแค่ส่งตัวแทนปลัดกระทรวงมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีก็ได้นะฮะ
เพราะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับขณะนี้เราจำเป็นต้องมีผู้บริหารที่มีความรอบรู้
มีประสบการณ์นะครับกล้าได้กล้าเสียเสี่ยงน้อยที่สุดกล้าแลกเปลี่ยน นะครับ
เพื่อมาให้ได้ซึ่งรายได้ในการเลี้ยงดูคนทั้งประเทศ ผมอยากได้ได้นายกรัฐมนตรีแบบปี ห้าเจ็ดห้าแปด นะครับ
สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เห็นด้วยกับที่มาของอำนาจนะครับ
ช่วงนั้นดูเหมือนว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยมีความกระตือรือร้นนะฮะ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ
เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของนานาอารยประเทศ จะแก้ถูกบ้างผิดบ้างแต่ก็ทำนะครับ
แม้จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการรัฐประหารก็ตาม แต่ณปัจจุบันนายกรัฐมนตรีเนี่ยดูอ่อนล้านะครับ
อ่อนแรง ชลาภาพ ไม่มีแรงในการแก้ไขปัญหาให้ประชาชน
ซึ่งจะทำให้ประเทศเสียโอกาสหลายๆด้านนำมาซึ่งความสูญเสียโอกาส
ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทุกหย่อมย่าจึงเพิ่มขึ้นทั้งประเทศ
แก้ปัญหาไม่ได้เด็ดขาดแก้เรื่องใหม่ก็ลืมเรื่องเก่า
หากดำเนินการตามวาระที่หลงเหลืออยู่ประมาณสิบเดือนด้วยกัน
สิ่งที่ผมอยากขอให้ท่านทำก็คือเพื่อไม่ให้ประชาชนเสียโอกาสนะครับ
ลำพังเสียงสสฝ่ายค้านมีประมาณสองร้อยหกเสียงก็คงไม่สามารถทำให้ท่านลงจากอำนาจได้
แต่ถ้าการเลือกตั้งตอนนี้ผมเชื่อมั่นว่าฝ่ายของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
จะเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่งถ้าเทียบศรัทธาของประชาชนณปัจจุบัน
กับความลำบากของพี่น้องประชาชนในตอนนี้ ผมทราบว่าท่านคงไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอกครับ
และผมก็เชื่อมั่นว่าหากท่านและฝ่ายบริหารและพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลอยู่ในขณะนี้
ไม่สามารถแก้ไขปัญหาในระยะเวลาที่เหลืออยู่ได้ต่อไปเนี่ย หรือแก้ปัญหาเพียงเพื่อประคองสถานการณ์ให้อยู่ไปวันๆ
ผมเชื่อมั่นว่าท่านไม่สามารถที่จะกลับมาบริหารประเทศได้ในปีหน้าเป็นแน่นอน
ซึ่งก็เป็นหนังตัวอย่างที่จะได้พิสูจน์ให้ให้ท่านเห็นแล้วว่า
มันคือความรู้สึกของประชาชน
ซึ่งอำนาจเงินมิอาจซื้อได้